แต่ว่าในช่วงบ่ายนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งของคุณบุญทรงเตรียพิรมนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าถึงแม้ว่าคดีของคุณยิ่งลักษณ์นั้นจะมีการเลื่อนออกไป
ซึ่งมีจำเลยทั้งหมด ยี่สิบแปด คนก็รวมถึงคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรี
ตอนนี้ก็คาดว่าใกล้ที่จะได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปติดตามบรรยากาศ
ช่วงนี้เราไปติดตามกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีครับ

ล่าสุดนะคะศาลมีคำพิพากษาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยทั้งนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
และนายภูมิสารผลค่ะถูกศาลสั่งจำคุกทั้งคู่นะคะ
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับผู้สื่อข่าวของเรา
ที่เข้าไปฟังคำตัดสินของศาลนั่นก็คือคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งค่ะ

หลังจากที่สารอ่านข้อเท็จจริงของคดีทั้งหมดรวมกว่าห้าชั่วโมงนะครับ
เริ่มอ่านตั้งแต่สิบนาฬิกาจนถึงสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา
สรุปว่า ศาลมีคำพิพากษาให้คุณบุญทรงนะครับมีโทษจำคุกทั้งหมด สี่สิบสอง ปีในความผิดหลายกระทงนะครับ
แล้วก็นายภูมิสารผลเองก็โดนจำคุกทั้งหมดสามสิบหกปีครับ
ส่วนผู้ต้องหาอีกรายอื่นๆเกือบทั้งหมดเนี่ยก็โดนโดนพิพากษาในคดีแต่ลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ
โดยมี กลุ่ม ผู้กลุ่มผู้ประกอบการที่เป็น เจ็ดจำเลยที่ถูกเพิ่มเข้ามาที่หลังเนี่ยฮะ

ได้ยกฟ้องนะครับส่วนจำเลยที่สิบเก้าซึ่งเป็น ขอไปที่ต้องพูดชื่อย่อนะครับ
เพราะว่ารายละเอียดเยอะมากส่วนจำเลยที่สิบเก้าเนี่ยซึ่งเป็นน้อง
น้องเขยของเสียเปียงเนี่ยศาลก็เห็นว่าไม่มีไม่มีพฤติการในร่วมกันกัน
กระทำความผิดเช่นเดียวกันก็เลยให้ยกฟ้องเหมือนกันนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากความผิดในหลายกระทงจำคุกในหลากหลายปีแล้วเนี่ย
ศาลยังเห็นว่าโครงการนี้เนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายกับรัฐ
หมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งอันนี้เองศาลสั่งให้เสี่ยเปียงกับ
ผู้ต้องกับจำเลยอีกคนนึงนะครับช่วยกันชดใช้ค่าเสียหาย
ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดผมจะพยายามรีบแจงรายละเอียดจากเอกสาร
สารทั้งหมดแล้วก็รายงานให้ผู้ท่านผู้ชมทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ค่าเสียหายที่พอบอกได้ไหมคะว่าจำนวนเท่าไหร่
ค่าเสียหายตอนนี้เนี่ยที่ศาลสั่งให้ชดใช้เนี่ยมีประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ
แต่ก็จะมีรายละเอียดต่างอีกมากมายเลยฮะเพราะวันนี้ศาลดีพิจารณา
กว่าห้าชั่วโมงก็พยายามพยายามจะชี้ให้เห็นว่า
กระบวนการซื้อขายข้าวแบบ ที ทู จี ทั้งสี่สัญญาเนี่ย
เกิดขึ้นแบบใด อาจไม่ได้เกิดขึ้นจริงมีกระบวนการ
หัวกัน แล้วก็เข้าไปร่วมซื้อขายนำข้าวของรัฐออกมาเวียนขายในประเทศ
โดยไม่โดยไม่มีการนำส่งออกไปขายให้กับต่างประเทศตามที่ถูกอ้างว่ามีการทำสัญญา จี ทู จี
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากครับซึ่งซึ่งเหตุผลที่ทำให้ผู้ต้องหาหลายคน
โดน โดนจำคุกมากกว่าสิบปีขึ้นไปเนี่ย
เพราะว่าเป็นความผิดที่โทษสูงสุดของพรบหัวประมูลดำเนินการไว้ครับ
ตอนนี้เบื้องต้นมีเท่านี้ฮะ และหลังจากนี้นะคะก็คือในส่วนของ
นายบุญทรงรวมไปถึงนายภูมิแล้วก็แต่ละคนที่ถูกศาลตัดสินให้จำคุกนะคะ
ก็จะถูกนำตัวไปยังเรือนจำค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวภาพจะตัดไปที่อีกกล้องหนึ่งนะคะที่ อยู่บริเวณด้านข้างของศาลฎีกาค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้นะคะเป็นประตูที่ บรรดาผู้ต้องหานะคะ
ที่จะถูกไปเรือนจำเนี่ยจะออกมาตรงนี้มีรถของเรือนจำพิเศษกรุงเทพจอดรอตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
และตอนนี้ก็เปิดประตูรอสแตนบายแล้วค่ะ รอเพียงขั้นตอนในศาลเสร็จสิ้นนะคะ
ประตูของศาลก็จะเปิดออกแล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยขึ้นรถไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
นายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายมนัสสร้อยพลอยนะคะอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ
พร้อมข้าราชการและเอกชนรวม ยี่สิบเอ็ด คน และนิติบุคคลอีก เจ็ด รายนะคะ
ก็ฐานร่วมกันกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
เอื้อประโยชน์ให้กับสองบริษัทเอกชนของจีน
เข้ามาทำสัญญาซื้อขายต่ำกว่าราคาตลาดหรือราคารับจำนำค่ะ
โดยไม่แข่งขันราคาและขายต่อให้กับผู้ประกอบการข้าวในประเทศ
ทำให้เกิดความเสียหายแก่กรมการค้าต่างประเทศและชาติอย่างร้ายแรงนะคะ
และส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องค่ะ
กระบวนการก็เข้าสู่การพิพากษาของศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ
และล่าสุดก็มีคำตัดสินออกไปอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
ก็คือพิพากษาให้จำคุกนายภูมิเนี่ยสามสิบหกปีนะคะนายบุญทรงสี่สิบสองปีค่ะนายมนัสสี่สิบปีนายที่คำพรสามสิบสองปีนะคะ
นายอัครพงศ์ ยี่สิบสี่ ปี และนายอภิชาติ สี่สิบแปด ปีค่ะ
และตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะพาตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยไปยังเรือนจำ
และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างที่ทนายความกำลังขอยื่นประกันตัวต่อศาลเพื่อที่จะอุทธรณ์คดีต่อสู้ต่อไป
และนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ